พูดสองสาวสวยเออให้คุณผู้ชมชมดีกว่าไหม
มากันที่ข่าวแรกเมื่อเช้าที่ผ่านมาเนี่ย

มาคราวนี้ดิฉันจะขอโยงคนที่เกี่ยวข้อง

เดี๋ยวจะเป็นใครกันบ้างนำไปติดตามข่าวนี้พร้อมกันเลยค่ะ

ก็อยู่ที่ทะเลของเขาแฮปปี้แล้วล่ะ

โดนเอี่ยวอยู่แล้วเนาะเป็นแฟนเก่า ก็ถือว่าเออเป็นแฟนเก่า
แต่ว่านั่นแหละจ๋าเขาอยู่ริมทะเลใช่ไหมคุณ
แล้วก็โดนชาวเน็ตค่ะโพสต์ไปว่า
จับโยงว่าเธอตั้งใจจะสื่อถึงข่าวคราว
การเลิกราของนางเอกสาวเจนนี่เทียนโพสุวรรณหรือเปล่า
ไฮโซหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยนั่นเองนะคะ
ซึ่งจ๋าเองก็ไม่ปล่อยให้เหล่าโซเชียลมโนกันไปไกลค่ะ
รีบออกมาโพสต์เคลียร์ความบริสุทธิ์ใจของตัวเอง
ไอจีส่วนตัวเลยว่าเพิ่งลงเครื่องเพิ่งเห็นข่าว
อย่าเอาจ๋าไปเกี่ยวกับดราม่าใครเลยนะคะ
โพสต์ของจ๋าคือเรื่องท่องเที่ยวอย่าโยงเลยดีกว่าขอ
พร้อมกับย้ำตบท้ายด้วยนะคะว่า
บอกเอาไว้ว่าตามนั้นนะคะขอบคุณค่ะ
แต่คนที่ออกตัวทีมเจนนี่เลยนะคะ

ก็เห็นจะเป็นน้องเลิฟคนสนิทอย่างดีเจมะตูมค่ะ
ที่ได้โพสต์ภาพรอยยิ้มของนางเอกสายแบ๊ว
พร้อมด้วยข้อความว่าหลายคนมีความสุขเวลาเห็นเจ้หัวเราะ

เห็นเจ๊หัวเราะแต่ว่าหนูเนี่ยมีความสุขที่สุดเลย
ถ้าเสียงหัวเราะของเจ้มันเกิดจากหนู
รักเจ๊นะก่อนจะติดแฮสแท็กสั้นด้วยว่าไม่ต้องอ้อม
รักก็คือรักโดยเจนนี่เองก็มาตอบคอมเมนต์เหมือนกันว่า

และที่ดูทีท่าว่าจะโดนหางเลขเป็นรายต่อไปสดร้อนเลยนะคะ
สำหรับเรื่องราวแก๊งแตกในครั้งนี้ก็น่าจะเป็นดาราสาวก้อยรัชวิน
ไม่รู้เป็นไงมาไงชาวเน็ตตาไวอีกแล้ว
โอ้โหตาไวมากนะคะงานนี้เขาบอกว่า
เห็นว่ามือลั่นไปกดไลค์คอมเมนต์ของยูสเซอร์คนหนึ่ง
พอดีว่ามีคอมเมนต์หนึ่งเนี่ยคอมเมนต์เอาไว้ว่า
วุ้นเส้นไม่ได้ดีอย่างที่คิดประมาณนี้นะคะ
แล้วก็ก้อยรัชวินไปกดไลค์คอมเมนต์นี้
หลายคนก็เลยอยากรู้อีกแล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
ว่าเอ๊ะแล้วก้อยรัชวินไปเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ด้วยหรือเปล่า
ก็ต้องรอดูกันต่อไปแล้วกันนะคะ

แต่ว่าเย็นนี้วุ้นเส้นมีออกอีเวนต์
เดี๋ยวได้รู้กันต่อได้มีอัปเดตอะไรกันอย่างแน่นอนนะคะ
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวมีดราม่าให้เราได้ติดตามกันหรือเปล่า

ตอนนี้เนี่ยหลายเสียงมันมีหลายเสียงมาก

ฝั่งเจนนี่ฝั่งวุ้นเส้นและฝั่งที่บอกว่าทำไมไม่ต่อว่าฝ่ายชายบ้าง

จริงแล้วคนที่เป็นต้นเหตุเนี่ยคือผู้ชายนะคุณ

ต้องรอดูกันต่อไปเดี๋ยวจะมีอีกหลายทีมเกิดขึ้นอย่างแน่นอนเชื่อว่าอย่างนั้น